คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะมีคนคลุ้มคลั่ง
เอามีดอิโต้ไปไล่ฟันคนขู่จะเผาบ้าน
คนที่ก่อเหตุเหมือนกับว่ามีอาการทางประสาทแล้วก็ไม่ยอมกินยามาหลายปี
เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
วิธีที่สุดท้ายในลูกราวแรกแหละ
ฟิ้นมันเกิดมาเหมือนกับว่ามีอาการทางประสาน
ปึ๊บ
เฮ้ยมาบ้านแน่ ไหนวะล่ะ
ตำรวจมาจับหรอก

โอ้โหดูสิเตรียมตัวตายได้เลยเดี๋ยวเอาระเบิดมาเครื่องบ้านเนี่ยค่ะ
คนที่ก่อเหตุถือเป็นอิโต้นะคะส่วนผู้ชายที่หนีเขาก็มีไม้อยู่ในมือนะคะ
แต่เขาไม่สู้เพราะว่าจะมีเสียงคนตะโกนบอกว่าอย่าไปสู้ให้เข้าบ้านเข้าบ้านเนี่ยค่ะ
เขาก็หลบเข้าไปครับนี่ค่ะ
คลิปทั้งหมดนี้นะคะถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
เขาบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะเป็นคนที่มีปัญหาทางจิตอยู่ในซอยนี้แหละ
ก็มักจะมีอาการในลักษณะแบบนี้อยู่บ่อย
อยากจะให้ครอบครัวดูแลให้กินยาให้สม่ำเสมออย่าปล่อยให้มาก่อเหตุแบบนี้
เพราะในซอยนี้มีเด็กเล็กอยู่ด้วยมันอันตราย

ผู้ชายคนนี้ตะโกนด่าคนอื่นไปทั่ว
แล้วก็มีมีดด้วยไล่ฟันชาวบ้านไปทั่ว
นี่คือข้อมูลที่เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
เราให้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
หน้าร้านส้มตำในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุตามภาพนี้เลยนะคะ
ไปคุยกับนายชวริสศรีนวลหรือในนิด
คนที่ถูกคนคลุ้มคลั่งเอามีดไปไล่ทำร้ายอะค่ะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าปกติคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เขาชื่อว่าในอู๊ดมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่บ่อย

อู๊ดก็ตะโกนด่าคนไปเรื่อยค่ะ
เดินไปด่าไปตะโกนส่งเสียงดัง

มีรถแท็กซี่คันหนึ่งขับเข้าไปในหมู่บ้าน
อู๊ดก็ไปตะคอกใส่คนขับรถแท็กซี่
ตัวเขาก็เลยไปเตือนว่าอย่าทำแบบนี้

ชักมีดออกมาแล้วก็ไล่ขู่ตามภาพในคลิป
ค่ะ เดินมาจากท้ายซอย เดินบ่นเดินด่ามาแล้ว แล้วทีนี้ไปเจอลุงแท็กซี่แกก็ตะคอกใส่ลุงแท็กซี่ ว้ายไอ้ ฆ่าแม่งประมาณเนี้ย คือผมเห็นผมก็เลยประมาณว่าเออไปตะโกนด่าเขาทำไมไปด่าเขามั่วซั่วอย่างนี้ได้ไง
แล้วทีนี้โมโหตะโกนมากูด่ามึงนั่นแหละ
อย่างนู้นอย่างนี้ก็วิ่งออกมาเหมือนในคลิปนะพี่

ผมก็จะถือไม้ไปป้องกันตัว
เดินเข้าในซอยนี่มีแต่แบบกูจะฆ่ามึงกูจะ
ไม่รู้จะฆ่าใครเนี่ยคือมีแต่จะฆ่าอย่างเดียวคือในสมองเขาอะพี่
ด้านเจ้าของร้านส้มตำค่ะนางสุภานีศรีดี
เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้ในอู๊ดเคยทุบหม้อแปลงที่บ้านพังเสียหาย
จ่ายค่าซ่อมไปตั้งเจ็ดแปดพันนะคะ
แล้วก็ชอบไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ไปขู่ฆ่าด้วย
นี่คือในอู๊ดนะคะคนก่อเหตุนะคะ
เขาบอกว่าคนแถวนี้กลัวมากคุณภาคภูมิ
ลูกค้าร้านส้มตำไม่กล้ามากินส้มตำที่ร้านของคุณพี่สุภานีเลย
เพราะว่าในอู๋ชอบไปอลวาดอยู่ตรงนั้นน่ะ

เพิ่งจะมีมีดตอนนี้เมื่อก่อนก็ด่า
ส่วนมากด่าอย่างนี้

เหมือนเมื่อวานนี้ลูกค้าเรากระเจิงเลยเขาบอกโอ๊ยเขาบอกเขากลัว
จะปล่อยให้มาคลุมคลั่งอารวาสอยู่แบบนี้ไม่ได้นะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับครอบครัวของในอู๊ดค่ะ
พ่อของในอู๊ดบอกว่าลูกชายมีอาการทางประสาทมาเป็นสิบปีแล้ว
ที่ผ่านมาทางบ้านก็พยายามหาทางรักษามาตลอดนะคะ
แต่ไม่ยอมกินยาบางครั้งก็คลุ้มคลั่งขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็ชอบหวาดระแวงพอหวาดระแวงปุ๊บพกอาวุธทีนี้

พ่อของในอู๊ดบอกว่าเมื่อวานอู๊ดอาจจะเครียดมาก
ก็เลยมีอาการอย่างที่เห็นในภาพ
เขาไม่กินไม่ยอม ไม่กินไม่กินไม่กินไม่กิน.
อันนี้คือเป็นเป็นเกี่ยวกับอะไรประสาท

แต่ก็คือดีบ้างถ้าเกิดไม่กินยาอาการก็จะแสดงออกมา
ก็เป็นบางครั้งนะไม่ไม่ต่อเนื่องนะ
ถ้าเขาโคกเครียดอะไรมาก็เขาอย่างเมื่อวานเขาเครียดเขาก็ถือมีดไม้ไป
เมื่อวานนี้คือเขามีอาการเครียดหรือยังไง?

มันก็หลายอย่างคนแบบมันไม่เป็ดไม่เจ็บไม่ปกติคุณใช่ไหม
คุณก็ผ่านแบบสัมภาษณ์คนมาเยอะแล้วคุณก็ต้องรู้ใช่ไหมเป็นอะไรอะไร
ใช่ ก็คงมีเครียดแล้วบวกกับไม่ได้ทานยา

เมื่อวานก็เลยแบบออกไปอารวาสไปเลย
หลังจากเกิดเหตุการณ์ตามภาพเนี่ยนะคะกู้ภัยก็มารับตัวในอู๊ดไป
แล้วก็ส่งไปรักษาตัวที่ศรีธัญญาก็ดีแล้วนะคะ
ปล่อยให้คลุ้มคลั่งแบบนี้ไปเรื่อยไม่ได้อันตรายต่อคนอื่นเขา
คือจะเครียดมากเครียดน้อยก็แล้วแต่แต่ว่าคนที่บ้านจะปล่อยไปไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาเจ็บหรือเขาตายขึ้นมาเนี่ยอืม
คือรับผิดชอบกันไม่ไหวนะฮะ แล้วคนที่บ้านที่เป็นพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองเนี่ย ถูกต้องค่ะ
ที่จะต้องมารับผิดชอบแทนด้วย